คือหลวงพี่ไปจับงู

บอกเลยว่าโอ้โหกู้ภัยไม่ต้องหลวงพี่จัดให้
คุณดูดิหลวงพี่เหมือนแบบกู้ภัยมืออาชีพอะ
เอาไม้สอยงูเหลือมลงมาจากหลังคาโบสถ์ใช่ไหม

ถ้าเป็นมะม่วงก็ช้ำในแล้วแหละอย่างนี้

ก็จุกนิดหน่อยเฮ้ยผมไม่ใช่งูจะไปรู้ได้ยังไง
แต่เหตุนี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่ง
หลวงพี่กำลังทำวัดนะคะกวาดลานวัดทำความสะอาดวัดอยู่
สายตาหลวงพี่ก็เหลือไปเห็นงูเหลือม
โอ้โหพาดอยู่บนหลังคาโบสถ์
ด้วยความที่หลวงพี่อาจจะมีความชำนาญในการจับงูมาก่อนคุณดู
จังหวะนี้ คุณพี่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะ
ก็เลยไปสอยงูจากหลังคาโบสถ์ซะเลย
หลวงพี่เตรียมถุงกระสอบคุณดูดิมีความพร้อมนะ

แล้วก็บอกเลยว่าหลวงพี่ลุยเอง
ไม่ต้องถึงมือพี่กู้ภัยเลย
ถึงแม้ว่าจะมีลูกสมุนหมาอยู่ข้างหลัง
แต่ลูกสมุนหมานั้นวิ่งหนีไปแล้วตอนงูตกมา
แต่ขอเตือนคุณผู้ชมที่ดูเอาไว้ก่อนนะคะ
ไม่ใช่ใครเจองูแล้วเอาไม้เขียนลงมาแบบนี้ได้เลยนะ

เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เคยไม่มีประสบการณ์
เรียกให้เจ้าหน้าที่เขามาช่วยจับให้ดีกว่า